พาดหัวมีดกรีดน้องจนไส้ทะลัก
ฝีมือรุ่นพี่มทรเมาให้ของลับ

เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
รุ่นพี่รุ่นน้องสถาบันเดียวกัน
แต่ว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกัน
รุ่นพี่เอามีดคัตเตอร์
มาแทงน้องมาปาดน้องจนได้รับบาดเจ็บไปหกคน

เขาบอกว่าเขาถูกแทงท้องจนไส้ทะลักนะครับ
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกปียพันธ์พัฒระพงศิลป
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรช้างเผือก
เพื่อติดตามคดีที่นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
จำนวนหกคนถูกรุ่นพี่สถาบันเดียวกัน
ใช้มีดคัตเตอร์ทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
หนึ่งในหกคนที่ถูกคัตเตอร์แทงที่บริเวณหน้าท้องจนไส้ทะลักเนี่ย
ก็ออกมาให้ข้อมูลนะครับ
ออกมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
โดยบอกว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ
กลุ่มนักศึกษาชั้นปวสสอง มหาวิทยาลัยดังกล่าว
กำลังจับกลุ่มนั่งดื่มสุราบริเวณสะพานข้ามคลองชมประธาน
ใกล้กับทางเข้าสวนลิลลี่ชุมชนช่างเขี้ยน
ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ระหว่างนั้นเองเกิดเขม่นกับนักศึกษารุ่นพี่
ระดับปริญญาตรีชั้นปีสี่
ซึ่งรุ่นพี่ขี่รถจักรยานผ่านมา

จากนั้นทั้งสองฝ่ายตะโกนด่ากันให้ของลับกันไปมา

และรุ่นพี่ได้ใช้มีดคัตเตอร์ที่พกติดตัวมา
ทำร้ายรุ่นน้องจนได้รับบาดเจ็บ

ก็ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้เช่นเดียวกันนะครับ
หนึ่งในผู้เสียหายก็เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนอยู่ดี

ได้ยินเสียงตะโกนให้ของลับจากฝ่ายรุ่นพี่

ผมแล้วก็เพื่อนผมซึ่งเป็นรุ่นน้องนะ
จอดรถลงไปสักถามว่ามีเรื่องอะไรกัน

กระทั่งเกิดการทะเลาะวิวาสชกต่อยกันขึ้น
และตัวเขาพยายามเข้าไปลากเพื่อนออกมาจากสถานที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่าเพื่อนถูกรุ่นพี่ใช้คัตเตอร์กรีดตามร่างกายหลายแห่ง
ส่วนตัวเขาเองนะถูกฟันถูกแทงเข้าที่หน้าท้อง
จนไส้ทะลักเนี่ยแหละครับ ไปตั้งใจจะไปหาไงครับพอไปเจอพอดีไงครับแต่ว่ามีปัญหาก็เลยเออจอดลงมาดูไง ก็เลยเข้าไปห้ามแต่ก็โดนลูกหลง ไม่เคยรู้จักหรือมีเรื่องกันมาก่อนเลย ไม่ครับเพราะผมก็ไป
ไปทะเลาวิวาสผมก็ไปเอาเพื่อนออก ครับผม อ๋อไปช่วย
ก็เห็นว่าเพื่อนมีปัญหาผมก็เลย ครับเดินไปห้ามปราม เดินไปช่วย
พยายามเบียดให้ออกมา แล้วเรา

เพื่อนผมคนหนึ่งเห็นกำลังถูกรุมอยู่ ก็เลยเข้าไปห้ามครับ

พื่อนออกมาครับ เราก็โดนสวนเลยครับ

ก็เข้ามาให้ปากคำกับตำรวจ
คนส่วนที่เหลืออีกสามคนยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าฝ่ายรุ่นพี่ที่ก่อเหตุมีมากกว่าห้าคน
เมื่อวานนี้เดินทางมาที่สถานีตำรวจสองคน
โดยบอกกับสื่อมวลชนเพียงสั้นนะครับว่าที่ลงมือก่อเหตุ
เพราะเมา และขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายถึงสาหัสนะครับ
ส่วนข้อหาอื่นจะสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้ง
ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามแรงจูงใจต่างนานา
ว่ามีเรื่องกับรุ่นน้องมันมีเหตุการณ์ทะเลาะกันมาก่อนหรือเปล่า
เพิ่งมาเจอหน้ากันแล้วก็ไม่พอใจกันแล้วก็ด่ากันขาดสติ
ก็รุ่นพี่เขาก็ยืนยันสองคนนี้เขายืนยันเลย

ผมอยากจะขอโทษรุ่นน้องและผู้ปกครองกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
อย่างไรก็ตามหลังการสอบสวนตำรวจได้ให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายพูดคุยกัน
เพราะเมื่อวานรุ่นน้องมาบ่ายโมงแล้วจากนั้นรุ่นพี่ก็ตามมาใช่ไหม
ที่โรงพักเนี่ยนะครับจากนั้นนะครับก็ได้มีการพูดคุยกัน
และตำรวจบอกว่าจากนี้จะเรียกรุ่นพี่ที่ร่วมก่อเหตุ
คาดว่ามีไม่ต่ำกว่าห้าคนมาสอบสวน
เพื่อแจ้งข้อกล่าวหาก่อนจะส่งตัวฟ้อง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ